มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทางพ่อของเด็กชายอายุสิบห้าปี
ร้องมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ย
โอ้โหถูกกลุ่มวัยรุ่นบุกมาซ้อมจนน่วมเลยนะฮะ
มาทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับที่ซอยวัชรพลนะครับ
เรื่องนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวทรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อของเด็กชายวัยสิบห้าปีบอกว่าอย่างนี้ครับ
เมื่อตอนสี่ทุ่มครึ่งวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นลูกชายอายุสิบห้าปีกำลังนั่งเล่นเกมกับเพื่อน
ซุ้มหน้าห้องเช่าเขามีเป็น ลักษณะซุ้มอยู่
เขาทำเอาไว้แถวห้องเช่าของเขาที่เขาอยู่หลายห้องเนี่ยนะครับ
นั่งเล่นเกมกันอยู่แล้วมีวัยรุ่นสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
หมวกกันน็อกมาด้วยมาจอดแล้วก็เดินเข้ามาที่ซุ้มมาเคาะประตู
ลูกชายก็ไปเปิดให้เพราะคิดว่าคงเป็นเพื่อน
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาในซุ้มแล้วก็เปิดหน้ากากหมวกกันน็อกออก
ส่งยิ้มให้ทีนึง พอส่งยิ้มให้เสร็จปุ๊บชักมิดดาบมา
แล้วก็รุมฟันลูกชายเลยโอ้โหลูกชายก็ทำอะไรไม่ได้
จากป้องกันตัวแล้วก็ตะโกนบอกว่าขอโทษ
แต่กลุ่มวัยรุ่นก็ยังไม่หยุดรุมทำร้ายจนลูกชายหมดสติ

ซึ่งลูกชายขอโทษนี่แสดงว่าอาจจะรู้ว่าเป็นใครที่มาทำร้ายและเคยมีอะไรกัน
เดี๋ยวเราจะบอกนะฮะ ซึ่งพอ พ่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาทราบเรื่อง
เขาก็รีบวิ่งมาดูเห็นสภาพลูกชายนี้ตกใจมาก
ก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจ
วันรุ่งขึ้นลูกชายอาการดีขึ้นหมอก็อนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่ห้องพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่พฤศจิกายนห้าพฤศจิกายนกลับมาพักฟื้นที่ห้องพักที่เป็นห้องเช่า
อีกวันหนึ่งครับหกพฤศจิกายน มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกสามคัน
หมวกกันน็อกมามาจอดที่หน้าหอพัก แล้วก็ใช้มีดดาบฟันรถจักรยานยนต์ของพ่อกับลูกชายที่จอดอยู่หน้าห้อง
จนได้รับความเสียหายแล้วก็หลบหนีไปขณะเกิดเหตุพ่อเขาบอกว่าพ่อกับลูกนี่เขาไม่กล้าออกจากห้องเลยนะ
ส่งเสียงยังไม่กล้าเลยไม่กล้าแสดงตัวเลยกลัวว่าจะถูกทำร้ายอีก
แล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์มาวนเวียนที่หน้าหอพักของเขาต่อเนื่องติดต่อกันถึงสามวัน
ก็เลยตัดสินใจให้ลูกบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วหยุดไม่ต้องเรียนที่กรุงเทพนี้แล้ว
อยู่แถวซอยวัชรพลนะให้กลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายอีก
ส่วนตัวเขาเองก็ย้ายออกจากห้องเช่าแถวนี้ไปอยู่กับคนรู้จักเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกเดียวกันก็กลัวกันไปหมด
ส่วนสาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายลูกชายนะครับพ่อเขายอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยไปมีเรื่องมีราว
ไม่คิดว่าจะมาทำร้ายกันถึงขนาดนี้ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจร่างกายจากทางโรงพยาบาลนะครับ
แต่เบื้องต้นหมอบอกว่าลูกชายกระดูกแก้มบริเวณหน้าร้าว
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าอีกหลายแห่ง
สวนไปหมัดหนึ่งเขาแต่ผู้ชายคนนั้นว่าโอ๊ะ
สายไฟมันก็ดับแล้วก็ฟันมั่ว

สติเลยแบบว่า ไปเลยอะคล้ายแบบไปเลยจนแบบว่าถ้านั้นคนเข้าห้องลุมมาหมดเลย

ผมตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกผมเรียกรถพยาบาลอย่างเดียวเลย

ตอนนั้นผมว่าผมรับไม่ได้เลย
คือว่าคล้ายแบบว่าไปแล้ว

คือแบบว่าเหงื่อนี่ออกไปหมดเลยน้ำตานี่ไหลออกมาตามหูอย่างเงี้ยผมว่าตอนนั้นผมทำใจแล้ว โอ้ย มันจะรอดไหมที่มาวนเวียนเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่า
คือจะเอากะให้ตายเลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้มันเข้ามา พอดีมันขับตามเด็กมาในจากหน้าโรงเรียน
มาเสร็จไม่ฟังอะไรเลยจับมีดมาปุ๊บ
ฟันดะเลยทีนี้ฟันนู่นฟันนี่หมดเลย

ไอ้คนนั้นเขาบอกว่าท่าไม่ดีแล้วเขาบอกว่าท่าไม่ดีแล้ว
เขาเลยปิดประตูปิดประตูหมดเลย
ก็เลยเข้าไปทีนี้มันฟันเสร็จแล้วมันก็ขี่รถไป

แล้ว แล้วเราไม่ได้เข้า สามวันแล้ว
แต่ผม ผมถาม มาแล้วเป็นยังไงครับตรงนู้น
เขาจะโทรมาถามผมบอกตลอดว่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาทุกวันเขาจะโทรมาตกทุกวันเลยว่า
เดี๋ยวเขามาปุ๊บอีกคนนึงเขาก็โทรมาเขาพาลูกไปอยู่
ต่างจังหวัดเหมือนกันเขาว่าเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม
ผมว่าโอ้พี่ผมเข้าไม่ได้ตอนนี้
ผมคือกังวลไม่อยากให้บ้านเช่าเนี่ยมันเดือดร้อน
วันนี้ตัวพ่อก็ไปอยู่กับเพื่อนแล้ว

ห้องเช่าย่านซอยวัชรพลเนี่ย
ส่วนเพื่อนของลูกชายที่อยู่ห้องเช่าติดกันเนี่ยนะ
ปรากฏว่าก็พากันออกหมดฮะ

หาที่อื่นอยู่หมดครับเพราะว่าเขาชอบเล่นเกมอยู่ด้วยกันเนี่ย
กลัวว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะมาทำร้ายด้วยไง
ทีมข่าวของเราก็ไปห้องเช่าที่เกิดเหตุค่ะ
ย่านซอยวัชรพลนะคะ

แล้วก็มีซุ้มที่เกิดเหตุอยู่ด้านหน้าห้องเช่า

ข้างในก็มีที่นอนเก่ามีห้องครัวอะไรแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่เช่าห้องเขาเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาบรรยากาศห้องเช่า
คักนะแต่พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเงียบเลย
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยังย้อนกลับมานะคะ
กลับมาทำลายทรัพย์สินที่ห้องเช่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องดูลาดเหลาอยู่บ่อย

กลัวว่าจะถูกทำร้ายบางคนก็ย้ายออกไป
สาเหตุที่เกิดขึ้นก็น่าจะมาจากที่วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมีปัญหากัน
ทำให้อีกฝ่ายมาทำร้ายมาทำลายทรัพย์สิน
แต่การกระทำนี้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยไงคะ

คนที่เขาเช่าห้องคนอื่นไม่กล้าออกจากห้องต้องย้ายหนีกันแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ครอบครัวที่นักข่าวเราไปคุยด้วยเนี่ยนะที่เขาเช่าห้องอยู่
บอกว่ากลัวมากนะเดี๋ยวก็อาจจะย้ายออกเหมือนกัน

ใช่ค่ะคืนนั้นเสียงมันเสียงตีเหมือนตีอยู่ในซุ้มอะค่ะ
เสียงดังต้มตั้มต้มตั้มแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาตีอะไร
เมื่อวันก่อนมาทีนี้หนูก็โทรแจ้งตำรวจอีก
สายตรวจเขาก็เข้ามาเปลี่ยน

มันเงียบจากเมื่อก่อนมันไม่เงียบแบบนี้
มันคลึกคลื้นกว่านี้แต่อันนี้เงียบ
ทำไมอะสาเหตุมันมันเกิดจากอะไร
ว่าเป็นเพราะวัยรุ่นเนี่ยค่ะเพราะว่าเขากลัวกันด้วยค่ะ
ก็ห้องเช่าจุดเกิดเหตุนี้อยู่ในท้องที่สอนอคันนายาวนะครับ
พันธมตเอกสิงห์สิงห์เดชภูมิกับการสอนอคันนายาวบอกว่า
ตอนนี้ให้ชุดสืบสวนไปติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้ว
เพื่อมาดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะถือว่าอุกอาจ

นอกจากไปทำร้ายเขาแล้วก็ยังไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ส่วนช่วงเวลานี้ก็จะส่งสายตรวจไปดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ให้กับชาวบ้านที่ยังอยู่